ของขาวแล้วไปตบด้วยของหวานดีกว่า
พาไปกินของหวานที่จังหวัดอ่างทองขนมครกโบราณป้ายูน
เขาร่ำลือกันว่ารสชาติมันเข้มข้นหวานมันหอมอร่อย
กรอบอร่อยจนแค่ขายไม่ทันขนาดไหนไปดูเลย
คุณคะแค่พูดถึงขนมคกที่ฉันก็น้ำลายหยดแล้วค่ะ
คุณสุค่ะเล่าให้ฟังนะคะคุณสุเนี่ยเป็นลูกสะพ้าย
เขาเป็นทายาทรุ่นที่สองก็คือที่ขายขนมครกโบราณร้านป้ายูน
เป็นเจ้าเก่าแก่เขาขายอยู่ทางเข้าตลาดร้อยปี
สารเจ้าโรงทองในจังหวัดอ่างทองนี่แหละนะคะ
คุณสู่บอกว่าร้านขายขนมครกป้ายูเนี่ยเปิดมาสี่สิบปีได้แล้วนะ
เป็นขนมครกสูตรโบราณแบบโบราณแท้เลย
รสชาติเป็นยังไงนมครก หวานมันเค็มหอมอร่อยนะคะ โอ้โห
และกรอบด้วย มีกลิ่นหอมแล้วก็กรอบอร่อย กรอบนอกนุ่มใน
มีสองหน้าสองรสชาติให้ได้เลือกนะคะ
ก็คือขนมครกหน้ากะทิโรยด้วยกุ้ยช่าย
และขนมครกหน้ากุ้งรสเข้มข้น

ไม่เคยกิน คือปกติเคยกินแบบหน้าต้นหอมก็นั่นสิ
อันนี้หน้ากุ้ยช่าย ค่ะ แล้วก็หน้ากุ้ง
เป็นกุ้งแบบเดียวกันไอ้ที่ไว้โรยหน้าข้าวเหนียว
ใช่สีแดงอะแดงนั่นแหละ
ขนมครกหน้ากะทิเนี่ยจะโรยกุ้ยช่ายผสมหัวกะทิลงไปแบบนี้เพิ่มความมันเห็นไหม
ส่วนหน้ากุ้งจะมีส่วนผสมก็คือมีถั่วงอกมีผักชีมีไข่ทอดหั่นฝอย
แล้วผสมกับกุ้งแชร์บ๊วยที่เอาไปลวนสับแล้วก็ไปรวน
แล้วก็ใส่สีที่เป็นแบบสีส้มแดงก็คือนั่นแหละ
มันคือกุ้งแบบที่กินกับข้าวเหนียว
คือจะบอกเลยว่ามันน่ากินน่าทานมาก
และมันจะมีกลิ่นหอมที่ออกมาจากกุ้งสับอะ

งี้แดงอย่างนี้เลยมันจะมีความแบบเค็มหวาน
ใช่มันจะเค็มหวานแล้วมีความแบบว่า
มีมีผักชีอะกลิ่นเขาเรียกอะไรนะไอ้ไส้ขนมเบื้องอะไส้เค็มอะ
แต่หน้าขนมครกแบบนี้เรายังไม่เคยเห็นเลยนะ
จริงแล้วดูข้างล่างมันกรอบ ใช่มันกรอบ
แล้วข้างในมันน่าจะหอมนุ่มหวานเค็มโอ๊ยน่ากินมาก
เป็นเอกลักษณ์มากด้วยนะคะลูกค้าและนักท่องเที่ยวเนี่ย

เป็นเราเราก็ซื้อคุณจริงเห็นแบบนี้อดใจไม่ไหว
เขาเปิดขายตั้งแต่ตีห้านะคะถึงเก้าโมงเช้า
หรือขายจนกว่าของจะหมดนั่นแหละ
ขายทุกวันหยุดวันนี้วันพุธ
เอ้า มาโท ดันมาเล่าวันนี้
ก็จะได้เตรียมตัวเพราะว่าตอนนี้ไปไม่ทัน
เขาขายถึงแค่เก้าโมง หยุดวันพุธขายเป็นถาดอย่างนี้ถาดละยี่สิบบาท
อยากจะเชิญชวนทุกคนเลยไปชิมขนมครกโบราณป้ายูนนะ
หรือสอบถามได้เลยหมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่าง
จดและจำพรุ่งนี้ค่อยไป
ลุยกัน ไปตั้งแต่ตีห้าเลยค่ะคุณขา จ้า
ถ่ายรูปเบอร์โทรร้านป้าสุเอาไว้